ไปที่นครราชศรีมากันหน่อยค่ะเวลามีเรื่องในเครือญาติทีไรเนี่ย
ไม่พ้นเหล้ากับที่ดินนะพี่อุ๋ยเคสนี้เป็นเรื่องที่ดินก็บอกว่าเป็นแนวที่ดินค่ะ
ทะเลาะกันมานานทะเลาะกันถึงขั้นไปฟ้องร้องเป็นคดีความแล้วแล้วอยู่อยู่ไม่รู้ยังไงนะคะ
หลานเขยอายุไม่น้อยแล้วนะคะเจ็ดสิบสี่หลานเขยอายุเจ็ดสิบสี่
คว้าปืนลูกซองยาวไปจ่อยิงอาของเมียวัยแปดสิบเจ็ดตาย โอ้ย
คืออายุไม่ต่างกันเลยคนนึงตายอีกคนก็ติดคุกแน่ค่ะ
ชีวิตบั้นปลายก็คือจะเอาแบบนี้กันจริงๆใช่ไหมคะ ตำรวจสภด่านขุนทดรับแจ้งเหตุยิงกันหน้าบ้านพักในพื้นที่อำเภอด่านขุนทดนะคะ
ตอนแรกที่ตำรวจไปถึงเนี่ยผู้ตายยังบาดเจ็บสาหัสอยู่นะคะ
นายสุดท้ายวัยแปดสิบเจ็ดปีค่ะถูกยิงด้วยลูกซองยาวเข้าแขนแล้วก็ชายโครงขวานอนจมกองเลือดใต้ต้นหูกระจง
กู้ชีพอบตตะเคียนก็เร่งปฐมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะคะ
คนก่อเหตุคือนายศรีชนนค่ะหรือนายแดงอายุเจ็ดสิบสี่ปีบ้านอยู่ติดกันเลย
รอมอบตัวกับตำรวจอยู่เสื้อสีม่วงผมขาวเทานั่นแหละค่ะ
จุดที่ ผู้ตายนี่เขาพาตำรวจไปดูจุดยิงด้วยนะคะจุดที่ผู้ตายยืนอะ
เตรียมจะขี่จักรยานไปวัดน่ะ แล้วคนก่อเหตุก็ลั่นไกใส่ไป
เราส่งคุณออสซี่ดลวีลงพื้นที่นะคะเห็นบอกว่าตรงใต้ต้นหูกระจงเนี่ย
ยังมีร่องรอยของล้อจักรยานแล้วก็คราบเลือดผู้ตายติดอยู่เลย
นี่ค่ะสารพระภูมิหน้าบ้านมีรอยกระสุนสามนัดนะคะ
คุยกับลูกเขยของคนตายก็บอกว่า พ่อตากับนายแดงคนก่อเหตุอะ
มีปัญหาไม่เบื่อไม่เมากันมายี่สิบปีได้แล้วล่ะเพราะนายแดงอะ
อยากขยายอนาเขตที่ดินจากแนวกำแพงบ้านมาในพื้นที่บ้านของพ่อตาประมาณหนึ่งเมตร
ยาวลึกสิบแปดเมตรก็เลยเถียงกันเพราะมันไม่ลงตัวแน่อยู่แล้ว
กลางปีหกห้าค่ะกลางปีที่แล้วนายแดงอยู่อยู่ก็เอาไม้มาปักลุกล้ำที่ดินเข้ามา
ตัวเขาและพ่อตาก็เลยให้เจ้าหน้าที่ที่ดินเนี่ยมารางวัดใหม่ ผลปรากฏว่า
แนวที่ดินที่นายแดงเอาไม้มาปักเนี่ย ก็เป็นของพ่อตาเหมือนเดิมเพราะว่าเขาปักรุกล้ำออกมาแบบนั้น
นายแดงและพ่อตาตอนนั้นเซ็นรับทราบผลการรังวัดที่ดินด้วยนะคะก็คิดว่าเออคงจบไปแล้วล่ะ
เพราะมันเป็นหลักฐานที่มันชัดเจนและแน่ชัดจากเจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญในเรื่องนี้
ปรากฏนายแดงไม่ยอมรับผลค่ะคมขู่ถึงขั้นจะยิงให้ตายทั้งบ้าน
แต่เวลามันก็ล่วงเลยผ่านไปหนึ่งปี นายแดงก็ยังไม่เลิกขู่ไปขู่แม่ยายถึงบ้านหลาน
เพราะดีมีคนห้ามไว้ทันก็เลยไม่เกิดเหตุร้ายนะคะที่ผ่านมาก็พอรู้อยู่แหละว่านายแดงเนี่ยเป็นคนใจร้อน
ก็เลยพยายามใช้กระบวนการทางกฎหมายจัดการเรื่องที่ดินจะได้ไม่ต้องมีการปะทะกัน ลองฟังดูหน่อยนะคะ
แล้วก็ที่ดินมาเขาก็บอกให้ลื้อถอนออก ว่าบ่ถูก แสดงว่าสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ที่ดินที่

ก็ตามนี้หากแต่ว่าคนบ่ยอมรับ ตรงนั้นบ่ยอมรับ โอ้เคย หลายครั้ง เคยเอาปืนมาข่มขู่ไหมก่อนนะ เอาข่มขู่ลักษณะยังไงฮะ
ผมขู่ว่าจะยิงขาล่างครอบครัวนี่แหละ

แบบว่าอยู่ลำบากกันคนประเภทนี้
อยู่ด้วยกันกลางกันลำบาก
ด้านลูกชายคนตายก็บอกว่าพ่อกับแม่เนี่ยเคยถูกนายแดงใช้ปืนข่มขู่มาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะ
แล้วนายแดงก็ยังเคยพยายามเอามีดปาดคอแม่ด้วย
ลูกชายบอกเมื่อคืนฝันว่าพ่อตายค่ะ
ช่วงเช้าญาติโทรมาปรากฏพ่อถูกยิงตายจริง
ลูกชายโอ้โหเคยคิดอยากให้ฝันเป็นจริงก็หลายครั้ง
แต่ไม่ใช่ความฝันนี้ที่อยากให้มันเป็นจริง
ปีที่แล้วครับคือเขาไปปองร้ายแม่แม่ คือเขาเอาปืนไปจี้แม่ที่บ้าน แล้วก็มีคนห้ามเลิกลากันไป
มาอีกสักพักหนึ่งนี่ เดี๋ยวมีดไปบาดคอแม่ตรงตรงหัวมุม
หมู่บ้านนะครับนั่นอีกรอบหนึ่งนะ นี่ ปีที่แล้วนะครับ มีลางอะไรแบบบอกบ้างไหมพี่ มีลางอะไรบอกไหม ก็ไม่มีนะครับไม่มี
แต่รู้ว่าฝันแหละเมื่อคืนฝันว่าพ่อเสีย

ฝันว่า พ่อทำไมถึงเสีย
ที่ว่าแกไม่ได้เจ็บแต่ป่วย
ทำไมเสียเสียฝันแค่นี้แหละครับ

บอกว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ครอบครัวมีเรื่องพิพาทที่ดินกับนายแดงเนี่ย
ข่มขู่คุกคามมาตลอดเลย
นี่เชื่อว่าถ้าวันเกิดเหตุเธออยู่เนี่ย

คงจะตายตามสามีไปแน่
คนที่เห็นในการเขาเล่าแบบนี้นะคะว่าตอนเช้า

สังเกตเห็นนายแดงเดินไปเดินมาอยู่ในบ้านนานพอสมควร
ไม่รู้ว่าเป็นการดูลาดเหล่าหรืออะไร
จนกระทั่งเห็นผู้ตายจูงรถจักรยานจะออกจากบ้าน

แล้วก็มีเสียงผู้ตายร้องตามมาสองครั้ง

ซุ่มอยู่ข้างโอ่งน้ำกำลังจะหาที่ทิ้งปืน

ก็เห็นนายสุดท้ายนอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้นแล้วค่ะ ยายก็หันไปก็เห็น เห็นคนยิงนั่นแหละ แล้วถือปืน แต่ว่าแต่เราแต่ยิงไอ้ถากซื้อ เพราะเสียงปืนเงียบน่ะได้ยินเสียงตา
เราก็ไปคุยกับภรรยาคนก่อเหตุคือภรรยาในแดงด้วย
เธอก็เล่าว่าสามีทะเลาะกับคนตายเป็นประจำ

สักวันคงต้องได้ฆ่าผู้ตายแน่

จนเป็นโรคประสาทไปแล้วถึงขั้นต้องไปรับยามากิน
เพิ่นบ่เคยว่า ค่ะ มีแต่ว่าแต่ที่เอา ค่ะ เอาทั้ง
นี่เราเป็นโรคบ้าอยู่แล้วค่ะ
นี่ถือปืนทีนี้ฉันไปวิ่งเรียกคนมา ค่ะแล้ว
พรุ่งนี้นะคะญาติของนายสุดท้ายผู้ตาย
ม่วงที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ส่วนทางคดีเนี่ยตำรวจก็คุมตัวนายแดง
ไปดำเนินการตามกฎหมายแล้วก็มีการยื่นคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ